คุณผู้ชมครับมิจฉาชีพชอบจริงเลยไปหลอกลวงชาวบ้านตาดำ
ด้วยวิธีการหลอกลวงที่แปลก
คราวนี้มิจฉาชีพไปถึงในหมู่บ้าน
แล้วก็ไปบอกให้คนในหมู่บ้านอ้าวจับสลากไหมจับสลากไหม
แต่ว่าของที่จะให้มันคุ้มค่ากว่าพัน

ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์คุณมอเตอร์ไซค์หลักหมื่น

แต่สุดท้ายพอจ่ายไป๑๙๐๐

อะไรคะผงซักฟอกสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย

ไปเห็นมิจฉาชีพเหล่านี้กำลังหลอกลวงชาวบ้านพอดี

คุณผู้ชมไปดูคลิปการไล่ตะเพิดของผู้นำชุมชนเขาหน่อยนะฮะ
รอบก้อนนี่หูซึกสิเป็นไททันเนี่ยมัน รอบก้อนสิเป็นไททันมา รอบก้อนสิเป็นไททันมา รอบนี้เปลี่ยนรถ
มาบ่นี่ บ่ต้องจ่าย

รอบก้อนก็มาสูตรนี่แหละรอบก้อนที่ไททันมา

จากการที่ทีมงานผู้นำชุมชนและผู้ใหญ่บ้านบ้าน
ดงแถบหมู่หกตำบลห้วยยางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี

เมื่อกี้ที่ถ่ายรถเนี่ยพ่อคราวก่อนเนี่ย
โอ้โหเอาอีซูซูไตรตันมา
คราวนี้เปลี่ยนเป็นโตโยต้าไฮลักษ์มา
เปลี่ยนคันมาแต่ว่าวิธีการหลอกลวงมาเหมือนเดิมเลยนะครับ
จากนั้นทีมงานผู้นำชุมชนก็เลยจัดการเลยตะเพิดเลย
บอกว่าไปเลยนะออกจากหมู่บ้านชุมชนนี้ไปเลย
เพราะว่าพวกมิจฉาชีพมาด้วยวิธีการไงรู้ไหมคุณ

อุบายให้ชาวบ้านจับสลากรางวัล
มาถึงบ้านพักเลยนะนะครับ
โดยทีมงานผู้นำชุมชนบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหตุการณ์แบบนี้

ซึ่งผู้นำชุมชนได้เคยโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความว่า
อีกแล้วครับท่านหลอกให้จับสลาก หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
แล้วจะได้รางวัลใหญ่เป็นเลื่อยวงเดือน
ลูกบ้านผมจับจ่ายตังค์ไป
ยังไม่ได้จ่ายจะต้องจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
แต่ยังไม่ทันได้จ่ายพวกผมมาช่วยไว้ได้ทัน
เพราะลูกบ้านผมนะถ้าจ่ายไป ๑,เก้าร้อย บาท
แต่สิ่งที่จับสลากได้ก็คือผงซักฟอก สิบ ยี่สิบ ซองนะฮะ
ผมมาเจอเหตุการณ์พอดีเลยไล่ตะเพิดไปเลยนะครับ
ตอนนี้มุ่งหน้าไปทางบ้านชาวชาตินาทอย
ก็เลยแจ้งผู้นำทุกท่านช่วยกันดูด้วยนะครับ
เห็นรถคันนี้ไปที่ไหนอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาด
รอบที่แล้วมาหลอกว่ารางวัลใหญ่คือรถมอเตอร์ไซค์
พอจับจริงได้แค่หม้อหุงข้าวราคาไม่ถึงสี่ร้อยบาท
แต่จับมาแล้วก็ต้องจ่ายเงิน ๑,เก้าร้อย บาท
งั้นพวกมิจฉาชีพมันทั้งบังคับขู่เข็นเลยนะครับ

เวลาสิมาตัวกันแหละ อันก็บ่ได้ตัวจ้าเว้ากันตรงๆอยู่เนาะอ้ายเนาะนั่งฟังนำกันหลายๆคนอยู่ได้แหละจ้ะแม่น

รางวัลไงในรถจักมี
มอไซค์คือบ่เซินก็บ่มี ขั้นเก่าอีงอนจับได้ บ่ได้พอซ้อมมือตาย ได้เลยละเย่ มันมีแล้ว บาทเนาะ

ว่าจะจับ อย่าสิหากินแนวนี้
ถ้าบ่มีเงินก็บ่ได้เอาไว้ เพราะมันบ่ได้เอา

ลองซะ เอ้า มันก็ไม่ได้ว่าอย่างนี้แหละครับเจ้ามาเจ้ามาบ่บ่เสียวมันบ่เจ้าก็ฟังผมบอกได้ไหม ครับครับครับครับ ครับ

ครับ ครับครับผมจำได้ครับ ผม เจ้ามองใครๆ
นะครับ ออกจากพื้นที่ผม
ออกจากพื้นที่ผมซะ ไป

ที่ทีมผู้นำชุมชนเขาพยายามขับไล่
แล้วเขาบอกว่าต้องระวังกลุ่มมิจฉาชีพแบบนี้

แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงมือตำรวจนะ

นี่เป็นการมาหลอกลวงชาวบ้านจริงหรือเปล่า
หรือแค่มาเสนอขายสินค้าอะไรหรือเปล่านะครับ
ก็เอามาฝากคุณผู้ชมเพราะว่าในโลกโซเชียล
เขาก็มีการแชร์เรื่องนี้เตือนชาวบ้านกันนะครับ